ตามจะบอกว่าคำสัญญาหรือคำเรียกร้องได้ไหมคะเรื่องห้องเช่าผีเฮี้ยน
ผลพิสูจน์ดีกว่า ผล พิสูจน์อาถรรพ์ผล พิสูจน์
ผลพิสูจน์อาถรรพ์ห้องเช่าผีเฮียนอันนี้พี่อุ๋ยกรุณาตั้งชื่อตอนให้
หมอปลาบุกบอกว่าหมอปลาจะไปบุกพิสูจน์ใช่ไหมคะ
ที่มีดีเจเสียงหล่อคือดีเจชายาแกอายุเจ็ดสิบสี่ปีแกอยู่คนเดียวในห้องเช่า
แล้วก็มีโรคประจำตัวรุมร้าวหลายโรคเลยสุดท้ายแกเสียชีวิตอย่างโดด
เดี่ยวในห้องแต่ประเด็นที่มันหลอกหลอนที่เขาบอกว่ามันอาถรรพ์มันเฮียนก็คือว่า
เสียชีวิตที่หอพักแห่งนี้แล้วก็บริเวณห้องเช่าแถวแถวนี้

ผนังห้องมีการเขียนข้อความ
เหมือนที่เห็นตรงนี้เขียนข้อความระบายต่างนานาว่า
ทนทรมานจากการถูกผีตามหลอกหลอนทุกวันทั้งเช้ากลางวันเย็น

ตอนแรกหมอปลาจะไปเที่ยงคืนไปถึงตีสองค่ะ
เที่ยงคืนอาจจะดึกน้อยไปหน่อยไปมันดึกเลย
ไปถึงตีสองกู้ภัยเนี่ยตอนแรกเขามีเรื่องของการกั้นพื้นที่

กู้ภัยก็เปิดให้เข้าไปในบริเวณด้านนอกเฉยนะคะ
อาการเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
แล้วก็ห้องนี้ก็มีคนอยู่
ฟ้ามีอาการแล้วนะครับ

คือเขาบอกว่าที่ยังมีกลิ่นอยู่ก็คืออย่างที่บอก

ก็ยังไม่ได้มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บหลักถงหลักฐานอะไรทุกอย่าง
มันก็เลยอยู่ในสภาพเดิมตอนที่เจอศพนะคะ
ก็ยังมีกลิ่นเหม็นคละคลุ้งห้องกระจัดกระจาย
มีคราบน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปหมดนะคะ
เพราะยังไม่ได้เก็บกวาดทำความสะอาดอะไรเลย
ที่แรกบอกว่าจะไปนอนใช่ไหมจะไปนอนค้างคืนเพื่อจะพิสูจน์
ใช่แต่เขาสภาพก็เป็นอย่างนี้

มันนอนไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ยังเป็นพื้นที่เกิดเหตุอยู่
แต่เอาจริงนะไม่ต้องมีเซนต์ถ้าใครไปเจอสภาพนี้เนี่ย
คนที่ไม่เคยชินกับกลิ่นกับอะไรอย่างนี้ ก็อาเจียนกันทุกคนเหมือนกันนะ
คือน้ำเหลืองยังอยู่อะเลือดเลยคือคุณคุณลุงเนี่ยหรือคุณตาดิ

สิบสี่ อ่า นี่นะฮะซ้ายมือนี่คือภาพล่าสุดที่เราได้มาวันนี้นะครับเจ็ดสิบสี่ค่ะ ใช่ค่ะ

แล้วหายเงียบไป หลายวัน
จนกระทั่งเมื่อวันก่อน
ใช่ไหมที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากห้องของแก

ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ

ซึ่งเนี่ยน้ำหลงน้ำเหลืองก็ไหลออกมาหมดแล้วอะ

ดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ให้หน่อย

สำหรับสิ่งที่หมอปลาสัมผัสได้
แปลกใจว่าทำไมที่นี่ถึงมีคนตายถึงสี่ศพ
และสิ่งที่ดีเจชายาเขียนระบายว่าเห็นผีเนี่ย

เพราะถ้าพูดถึงณสภาพตอนนั้นของดีเจชายาเนี่ย
แกก็เป็นคนป่วยด้วยอายุเยอะด้วยร่างกายก็จะอ่อนแอ
เขาบอกว่ายิ่งใกล้ตายโอกาสที่จะเห็นผีก็เป็นไปได้
หมอปลาเลยบอกว่าเดี๋ยวรอให้เสร็จสิ้นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก่อน

เพื่อให้คนอื่นที่เขายังอยู่ในห้องเช่านี้
เขายังอยู่กันได้โดยไม่หวาดกลัวจะต้องย้ายหนีกันไปหมด
มันก็สมอย่างคำเล่าลืออย่างที่เราเห็นเห็นนะทำไมลุงคนตายเนี่ยเขาก็เล่าให้ป้าฟังตลอดว่าเขาเจอผีเจอข้างกลางวัน
เจอตั้งกลางคืนแต่อย่างว่านะ เออไอ้ไอ้ไอ้มันไม่มีใครคิดว่าหลอน คนคิดว่าหลอน
เขาก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาให้กับลุงยังไง แต่ผมก็เชื่อนะก่อนคนมันจะตายหรือเวลาร่าง
กายเราอ่อนแอเนี่ย โอกาสที่จะเห็นผีอะ มันเป็นอยู่แล้ว เพราะพวกนี้เขาเรียกผีซ้ำตั้มพลอยเมื่อร่างกายเราอ่อนแอจิตเราอ่อน
ปั๊บเราก็จะสามารถมองเห็นอีกสัมผัสหนึ่งซึ่งตัวผมเนี่ยตอนที่ผมป่วยหนักตอนอายุยี่สิบกว่าเนี่ย
ได้คุยกับคนร่วมหอพักคนนึงนะคะ

คือตอนนี้มันก็รู้สึกขนลุกแปลกอะ

แกยังแกยังยืนอยู่หน้าห้องแล้วมองมาที่เธอแบบนั้น

แต่ว่าเราผ่านไปผ่านมาเนอะ

ใช่แต่ว่าวันที่ไปดมอะ

เหมือนแบบแกยัง มองอยู่อะอยู่ใกล้

เราส่งแซคนัทวินลงพื้นที่นะคะ

ที่เข้าไปเจอร่างของ

เป็นคนเก็บศพลุงชายาเลยแหละ
วันนี้มาออกรายการกับพี่หนุ่มกัญชัยกันเนี่ย ค่ะ

ค่ะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้าไป

เขาบอกทุกคนก็รู้สึกแปลกกันหมดนะคะ

ไม่ใช่ว่าจะเกี่ยวกับผีสางอะไรนะ
คือพอเห็นสภาพเห็นความเป็นอยู่

บอกว่ามันสัมผัสได้เลยว่า

มากจริงในวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะ ผมก็สัมผัสได้ตั้งแต่ตอนแรก จนตอนสุดท้ายที่เก็บศพเสร็จเนี่ย ตอนเดินออกมาเนี่ย ผมก็บอกตะโก
น้องสองคนถือสปอร์ตไลท์ออกมา
จนผมเนี่ยต้องเดินกลับไปเอาสปอร์ตไลท์ กลับมา แต่ช่วงที่ถือสปอร์ตไลท์กลับมาเนี่ย
คือศพอื่นเนี่ยผมไม่รู้เป็นอะไรนะผมก็ปิดไฟแล้วก็เดินออกได้
แต่ศพนี้ผมปิดไฟไม่ได้ผมต้องถือไฟไว้หลังผมแล้วผมก็เดินอย่างเงี้
เออความรู้สึกเหมือนว่ามีคนตามหลังมา
เหมือนมีคนตามอยากให้ช่วย

กู้ภัยเขาก็จะมีเหมือนคนที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายทรงเทพเชิญวิญญาณประจำมูลนิธิ

ก็คือคุณช้างนี่คุณช้างโพสต์เฟซบุ๊คไว้นะคะ
ทีแรกว่าจะไม่ลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แต่พอเห็นกระดาษจากโพสต์ที่แชร์ก่อนหน้า
เลยทำให้รู้ว่าเมื่อคืนเราไม่ได้คิดไปเอง
เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อคืนหลังจากเสร็จงานกงเต็ก

ป๊บนึงจนเวลาประมาณห้าทุ่มกว่า
ก็เตรียมกลับบ้านขับรถมาเรื่อยจนผ่านหน้ามูลนิธิ
พี่ที่มูลนิธิก็แจ้งตรวจสอบผู้เสียชีวิต
วยี่สิบห้านี่คือเหตุผู้เสียชีวิต
ค่ะ พอไปถึงก็เจอ
ไปเจอน้องที่ทำงานอะไรอย่างนี้เขาบอกว่า
คือเขาสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง
เนี่ยคือพอไปถึงเนี่ยก็เขาก็ให้ข้อมูลว่ามีศพอยู่ในห้อง
มีผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่เกิดเหตุเนี่ยมาเปิดประตูดูแล้วรอบหนึ่ง

ไม่ต้องบอกทีมงานว่าห้องไหน

ก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยเป็นพยานในการเปิดประตูเพื่อยืนยันสภาพห้อง

ทีนี้เขาก็ไม่ได้เข้าไปข้างในกันนะ

ภาพที่เห็นคือมีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายหนึ่งราย
เสียชีวิตอยู่หน้าห้องนอนตะแคงข้างหันหน้าไปทางหลังบ้าน
ดูจากสายตาน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวันแล้ว
เพื่อนบ้านก็บอกว่าผู้ตายอยู่คนเดียวไม่มีญาติ
เป็นคนเก็บตัวไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
แต่ระหว่างที่อยู่หน้าห้องรู้สึกถึงบางสิ่งแปลก
มันวางเวงอย่างบอกไม่ถูกเหมือนผู้ตายอยากจะสื่ออะไรบางอย่าง
เนี่ยเขาบอกแบบนี้แล้วตัวเขาเองก็เหมือนรู้สึกแปลกอะค่ะ
แล้วเขาก็บอกแค่ว่ากลับบ้านเลยนะ

รวมรวมข้อมูลอะไรเสร็จปุ๊บก็วิทยุแจ้งไปที่ศูนย์
แจ้งรายละเอียดที่เกิดเหตุขอร้อยเวรวสี่ที่เกิดเหตุ
พอพูดเสร็จปุ๊บเขาเดินขึ้นรถขับกลับบ้านเลย
ระหว่างขับรถกลับเขาก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกมันน่ากลัวจัง
น่ากลัวจนไม่อยากอยู่ต่อทั้งที่ปกติเขาจะอยู่จนจบทุกเคสอะค่ะ
ปกติแล้วเขาก็อยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าเคสนี้เขาบอกว่า
กลับบ้านเลยดีกว่า คือวันนี้เนี่ยในรายการพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย
ทีมกู้ภัยที่เข้ามาคุยกันเนี่ย มีคุณริวจิตสัมผัสมาด้วย นะฮะ
คุณริวจิตสัมผัสที่เขาจะสัมผัสถึงวิญญาณ สิ่งเล่นลับต่างๆเนี่ย ค่ะ
คุณริวเนี่ยระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะคือคือเหมือนกับพี่หนุ่มเชิญมา
ก็เพื่อจะให้ดูว่ามันมีความเฮียนมีความอาถรรพ์อะไรต่าง
อย่างที่คุณลุงแกเขียนเอาไว้หรือเปล่าเพราะว่ามีผู้ที่เสียชีวิตมาสี่ศพแล้ว
เขาพักห้องนี้แต่เขาไปผูกคอตายด้านหน้า อีกศพหนึ่งก็เป็นคนที่ มีโรคเสียชีวิตในห้อง หน้าหอพัก คนแก่
อีกศพหนึ่งก็เสียชีวิตข้างห้องคุณลุงแล้วก็เป็นคุณลุงชายาศพที่สี่นะฮะ
นี่คุณริวจิตสัมผัสระหว่างที่พี่หนุ่มกำลังคุยกับทางทีมกู้ภัยอยู่ว่าเออเข้าไปเจอเนี่ยมี
อาถรรพ์แบบไหนอะไรยังไงคุณช้างไม่ได้มานะคุณช้างที่โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยไม่ได้มานะ ค่ะ
คุณริวเขาก็ดูข่งดูข่าวแล้วเขาฟังแล้วเขาสัมผัสอะไรได้เนี่ยเขาก็เขียนชื่อสองชื่อให้กับพี่หนุ่มกัญชัย
เพื่อบอกว่าลุงเนี่ยแกอยากเจออยากขอความช่วยเหลือจากสองคนนี้ คนหนึ่งชื่อช้าง คนหนึ่งชื่อก๊อต
เขาก็ไล่ไล่ถามกันว่าเอ๊ะมีใครชื่อช้างมีใครชื่อช้างอยู่ในทีมของเราหรือเปล่า
ทางทีมกู้ภัยเนี่ยทีแรกก็บอกไม่มีไม่มีเพราะปกติเนี่ยเขาจะเรียกขานกันด้วยรหัส
ทีมกู้ภัยบอกพอไปถึงที่เนี่ยจะเรียกขานกันด้วยรหัส รหัสตัวเลขของแต่ละคนรหัสประจำตัว
ก็เลยไม่รู้ว่าคนที่โพสต์ที่คุณอรัชพรอ่านเมื่อกี้เนี่ยชื่อช้าง พอไล่ไปไล่มาเอ้าคนนี้ชื่อช้าง
มีช้างจริง เออ ก็เลยมา ก็เลยมาย้อนดูเนี่ยแล้วเขาก็ได้คุยกับคนชื่อช้างคือคุณช้างเนี่ยบอกว่าปกติเนี่ย อืม ก๊อตมีไหมคะ
พอเข้ามาถึงเข้ามาเจอเหตุอย่างนี้ เขาจะเข้าไปทำพิธีเชิญอะไรเกี่ยวกับอะไรพวกเนี้ย
แต่พอมาถึงเนี่ยมันรู้สึกแปลกเขาก็เลยจะกลับบอกทีมว่าเอาผมกลับก่อน
แล้วเขาได้ยินเสียงเหมือนกับคำว่าช่วยด้วย เพราะว่าคุณช้างเนี่ยเหมือนเขาจะสื่อได้
แต่คุณช้างเขาบอกรู้สึกแปลกมากเขาก็เลยกลับก่อนดีกว่าไอ้คำว่าช่วยด้วยมันเลยยังค้างอยู่
ที่คุณลิวบอกว่าช่วยด้วยเนี่ยคือลุงเนี่ยเขาอยากให้คุณช้างช่วย
แล้วอยากเจอคนชื่อก๊อต คุณริวบอกเขาอยากให้คนชื่อช้างเนี่ยช่วยตามหาคนชื่อก๊อต
คนชื่อก๊อตคือใคร คนชื่อก๊อตเนี่ย พอไล่ไปไล่มาเนี่ยคุณช้างเขาบอกว่า
ก๊อตเนี่ยตอนที่คุณช้างเข้าไปแล้วกลับก่อนดีกว่าเนี่ย
เห็นว่าลุงเนี่ยแกเขียนชื่อกับเบอร์โทร ทิ้งเอาไว้ในห้อง

แล้วทางนิติเวศเนี่ยได้เก็บไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปตามหงตามหาไล่
แกอยู่คนเดียวว่าอะไรยังไงเขาก็เลยต่อโทรศัพท์หากันต่อว่า
นิติเวศมีคนชื่อก๊อตไหมอะไรยังไงเขาบอกเขาก็ให้เบอร์มาแล้วบอกว่าคนชื่อก๊อตเนี่ยคือลูกชายของลุง
อันนี้มันก็เลยเป็นเรื่องแปลกที่เหมือนกับเขาก็ ไม่รู้มาเจอกันผ่านคุณริวจิตสัมผัส
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ มันก็เลยย้อนมาถึงว่าที่คุณช้างเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ว่าเขารู้สึกว่าเออมันแปลก
ตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนมีใครบอกให้เขาช่วยแต่เขาบอกเขาก็รู้สึกแปลกเขาเลยกลับก่อนดีกว่า
แต่คุณริวเองก็ก็มองสองมุมเหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณริวเองก็พูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไม่ได้มองในเรื่องผีเรื่องวิญญาณซึ่งอาการของลุงชายาจริงๆก็อาจจะเป็นอาการแพนิคจากอาการเจ็บป่วยก็ได้เหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่คุณริวให้ความเห็นไว้ด้วยนะคะ
แต่มันก็เป็นความบังเอิญตรงที่เอ๊ะทำไมอยู่ดีถึงเขียนชื่อช้างกับก๊อตมาถูกใช่ไหม
ดูจากข้อความที่เขาเขียนดูเป็นคนเก็บตัวไม่สูงสิงกับใครเขาเป็นคนเงียบหรือเปล่า
ญาติญาติบอกอะลองดูสิเขาเงียบไหมล่ะ
เนี่ยค่ะญาติญาติเอาคลิปนี้มาให้ดูบอกว่าคุณว่าเขาเป็นคนเงียบเก็บตัวไหมล่ะ
เขาเป็นคนร่าเริง เป็นคนร่าเริง เป็นคนสนุกสนาน เป็นคนมีความสุขคนนึงเลยแหละ
คือพอแกเริ่มแก่ตัวลงเนี่ยแกก็ยังคงชอบร้องเพลงอยู่แกชอบร้องเพลงมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
พอแกแก่ตัวลงแกไม่ได้ทำอาชีพอะไรก็จะมีแฟนเพลงแฟนรายการวิทยุให้เงินบ้าง
แกก็อาศัยเงินนั่นแหละเป็นค่าใช้จ่าย
ทั้งรายละเอียดเรื่องญาติเบอร์โทรศัพท์บัตรประจำตัวเอ่ยโรคประจำตัวเอ่ย
เนี่ยค่ะบัตรใบนี้จะห้อยติดตัวแกไว้ตลอด
คนก็ถามว่าเอ้าแกก็มีครอบครัวนี่นะ

ทำไมแกมาอยู่คนเดียวทั้งที่ก็มีโรครุมร้าวขนาดนี้

แกบอกแกไม่อยากเป็นภาระลูกไม่อยากเป็นภาระเมียไม่อยากเป็นภาระใคร
ก็เลยอยู่ที่ห้องเช่าเล็กนี่แหละ
เขาจะโทรมาบอกพี่สาวว่า
ลุงอยู่ไม่ได้เลยลุงไม่ได้นอนเลยผีหลอกลุงทั้งคืน
แล้วพี่สาวก็เลยบอกว่าลุง

ลุงก็สวดมนต์ไหว้พระลุงคิดไปเองหรือเปล่า
ลุงเป็นอะไรลุงคิดมากลุงจิตตกหรือเปล่าอะไรป่ะ
แกก็บอกว่าแกไม่ได้บ้าแกไม่ได้เพี้ยน
แต่ว่าแกเห็นจริง
แกเห็นว่าผีมาหลอกแก
มาทำนู่นทำนี่คือแกไม่ได้นอนเลยแกก็บอกอย่างนี้
คุณน้ำเพชรก็บอกนะคะเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

ฝันว่าดีเจชายามาเรียกอยู่หน้าบ้านบอกเข้าบ้านไม่ได้
ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าเออทำไมฝันแบบนี้
ซึ่งในฝันเนี่ยอุ้ยลุงชายาแต่งตัวหล่อเชียวล่ะ
ตอนเช้าก็พยายามโทรหาแกแต่ก็โทรไม่ติด
มารู้ข่าวว่าอ้าวแกเสียแล้วนะคะ

ครอบครัวนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดน้ำคอกใหม่ค่ะ
เราก็เลยได้มีโอกาสเจอกับภรรยาแล้วก็ลูกของคุณลุงชายา
คุยกับภรรยานะคะเธอบอกว่าเธออยู่กินกับดีเจชายา
จนลูกชายเนี่ยอายุได้ห้าหกขวบ
แต่ช่วงนั้นดีเจชายาแกติดการพนัน

เธอเลยต้องทำใจหอบลูกหนีกลับไปอยู่ที่บึงกาล
ที่ผ่านมาดีเจชายาก็จะโทรมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องผีที่อยู่ในห้องเหมือนกันค่ะ
เธอบอกเออเธอจะแวะมาหาเอาไหม

บอกกลัวผีจะทำร้ายเมียทำร้ายลูก
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นผลพวงจากการที่เขาโดนคุณสัย
นี่เมื่อสิ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เพิ่งจะฝันถึงเองนะว่าดีเจชายามาหา
ก็ยังแปลกใจเหมือนกันว่าเออทำไม เราฝันแบบนี้นะ เกี่ยวกับผีสางนางไม้ของเขานั่นแหละค่ะ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยโดนคุณไสยมาก่อนค่ะ แล้วทีนี้เขาไปรักษาอยู่แถววัดปากน้ำเหมือนกับมี หมอเทวดามาเหยียบไอ้ร่างกายให้ไล่ คุณไสยออกอะไรประมาณนี้เขาก็ช่วงนั้นเขา
ก็จะบอกเขาเล่าให้บอกว่าเขาแบบจะเป็นจะตายให้ได้แบบลุกไม่ได้เดินไม่ได้แบบนอน
แบบร้อนในหล่นในร่างกาย
ส่วนลูกชายของดีเจชายาชื่อก๊อตใช่ไหมคะ

น้องอายุยี่สิบสามปีแล้วนะคะน้องก็บอกว่า

ก็ส่งเงินให้พ่อครั้งละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท

ส่วนเรื่องผีเนี่ยพ่อก็เคยเล่าให้ฟังเหมือนกัน
เขาเองก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ว่าผีจะทำร้ายคนได้จริงเหรอ

ครอบครัวก็จะจัดพิธีชาปนกิจศพดีเจชายาในวันพรุ่งนี้นะคะ

สภาพร่างก็เก็บเอาไว้ได้ไม่นานอยู่แล้ว